ปฏิบัติการหลักวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะคะ
ยังคงพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการระบายน้ำในถ้ำ
หรือว่าทำให้ระดับน้ำในถ้ำมันลดลง

ยังคงมีอยู่ในเรื่องของการค้นหาปล่อง

เจาะน้ำบาดานออกมาได้สำเร็จ

เดี๋ยวสรุปภาพรวมการปฏิบัติงานวันที่ ห้า
ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันไล่เรียงกันไปเลยนะคะ
นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่สามารถที่จะเดินมาได้แค่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งห่างจากบริเวณปากถ้ำสักไม่เกินสองร้อยเมตร

เนื่องจากว่า น้ำปิด ปิดช่องทางหมดแล้วนะครับ
อันนี้เหมือนมีน้ำตกย่อมอยู่ในถ้ำเลยนะคะ
ฟังจากเสียงน้ำที่ไหลเนี่ยแรงมากพอสมควรเลย
ขอย้ำว่านี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ตอนนี้หน่วยซิลเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ถึงโถงสามได้แล้วนะฮะ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ทางหน่วยซิลเขาถ่ายออกมาให้ดูว่า
เมื่อวานนี้น้ำท่วมทั้งถ้ำเนี่ยเขาเข้าไปได้จากปากถ้ำแค่สองร้อยเมตร

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเขาก็พูดก่อนเริ่มภารกิจค้นหาค่ะว่า
ในวันนี้ทั้งวันเนี่ยวางแผนค้นหาทั้งหมด สี่ แผนด้วยกัน
แผนแรกคือการค้นหาเข้าทางปากถ้ำของหน่วยซิล
ซึ่งเครื่องสูบน้ำทั้งหมดทำงานได้แล้ว
แต่ปริมาณน้ำในถ้ำยังเท่าทุนก็คือไม่ได้ลดลงแล้วก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ดูดออกไปก็ยังเติมมาเท่าเดิมนะคะ
ทางจังหวัดเนี่ยได้เครื่องสูบน้ำเพิ่มจากกรุงเทพมหานครมาอีก สี่สิบ ตัว
ส่วนเรื่องการเจาะบ่อบาดานสองจุด
พอเวลาล่วงเลยมาถึงตีสองโชคไม่ดีค่ะ
คือเจาะเข้าไปได้แล้วล่ะแต่ยังไม่เจอน้ำ
ซึ่งก็ยังคงเดินหน้าเจาะต่อไปไม่ได้หยุดแต่อย่างใดนะคะ
ที่สองคือการสำรวจโพรงบนผนังถ้ำเพื่อจะเจาะช่องโรยตัวลงไป
ทีมสำรวจทั้งหมดมี สามสิบสอง ทีมด้วยกัน

และในจำนวนสี่โพรงนี้มีหนึ่งโพรงค่ะที่อาจจะเป็นความหวังของเรา
ส่วนแผนที่สามค่ะคือการเข้าทางปลายถ้ำ
ตอนนี้ระเบิดทางออกน้ำด้านปลายถ้ำได้เพิ่มขึ้นแล้ว
และทางปลายถ้ำก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในแผนด้วยว่า
อาจจะเป็นช่องทางที่สามารถนำทั้ง สิบสาม คนออกมาได้
ส่วนแผนที่สี่คือการเจาะผนังด้านข้างถ้ำสำรวจโดยการสแกนผนังถ้ำ
แต่ว่าแผนนี้มีอุปสรรคหน่อยเพราะว่าเครื่องเจาะผนังเนี่ย
ขนาดใหญ่แล้วก็หนักกว่า สอง ตัน ก็ต้องตั้งวางให้ได้ระดับและมั่นคงก่อนนะคะ
หลังการติดตั้งเครื่องขุดเจาะน้ำบาดานสูบน้ำออกจากถ้ำเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ย
นายชัยวัฒน์ดุษฎีพาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและแผนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกว่า
การเจาะน้ำบาดานเจาะไปในแนวดิ่งลึกลงไปสามสิบหกเมตรในที่สุดเจอตาน้ำค่ะ
แล้วก็สามารถระบายน้ำบาดาลออกได้ชั่วโมงละกว่า หนึ่งพัน คิว แต่ก็น้อยกว่าปริมาณที่คาดเอาไว้นะคะ
เพราะพอเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ยมันมีหินร่วงในท่อเพิ่มชั้นบนโพรงเล็กๆก็เป็นรอยแตก
ชั้นน้ำที่ไม่มากพอถือว่ายังเป็นตาน้ำอันเล็ก
ครับ ก็ตั้งเป้าหมายแล้วค่ะว่า
วันนี้จะต้องเจาะลึกลงไปให้ได้หนึ่งถึงสองร้อยเมตร
เป็นความลึกที่คาดว่าจะพบตาน้ำอันใหญ่ นอกจากนี้ยังคัดเลือกพื้นที่เจาะเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นร่องน้ำเก่าห่างประมาณห้าสิบเมตร
ก็มีเครื่องขุดเจาะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เครื่องและถ้าลงท่อเหล็กเพิ่มแล้วเนี่ย
คืนนี้ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรจะเจาะลงไปได้หนึ่งร้อยเมตรแน่นอน
และเชื่อว่าจะไม่กระทบโครงสร้างถ้ำด้วย หลายคนก็ถามว่าทำทุกทางแล้ว
เจาะผนังก็แล้วเครื่องสูบน้ำเป็นสิบสิบตัวก็แล้ว
ทำไมน้ำถึงยังไม่ลดสักที นายชวัฒน์บอกว่าก็เป็นเพราะฝนเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ฝนที่มันตกบนเขาเนี่ยมันเติมน้ำเข้ามาตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับธรรมชาติต่อไป ส่วนอุปกรณ์เนี่ยจะทยอยเข้ามาสมทบกับเครื่องเจาะของสมาคมน้ำบาดาลไทย
ที่เขานำรถขุดเจาะขนาดใหญ่พร้อมกำลังคนมาสมทบตั้งแต่เมื่อคืน
โดยช่วงเย็นก็มีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำอีกหนึ่งเครื่องเท่ากับตอนนี้มีเครื่องสูบทำงานแปดเครื่อง
ทำให้การระบายน้ำกลับมาระบายได้เต็มประสิทธิภาพแล้วค่ะ ครับ
ส่วนเรื่องการเจาะผนังถ้ำนะฮะอันนี้เป็นผนังถ้ำนะฮะ
อยู่ด้านข้างนะครับไม่ใช่ปล่องด้านบน ค่ะ
เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะไปเจาะแถวใกล้จุดพัทยาบีชให้มากที่สุดนะฮะ
เพราะว่านี่เป็นจุดความหวังที่เราคาดว่าทั้งสิบสามคนจะไปหลบอยู่ตรงนั้นนะครับ
วันนี้นายสุวิทย์โคสุวรรณผู้มนวยการส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลัง
สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณี
บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งเครื่องปล่อยกระแสไฟฟ้าโดยฝังอุปกรณ์บนเขาแนวเหนือแล้วก็แนวใต้
เป็นระยะระยะเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าค้นหาตำแหน่งวัดความหนาความบางแล้วก็ความลึกของผนังถ้ำแต่ละจุด
ผนังแต่ละจุดเพื่อกำหนดเครื่องมือขุดเจาะ เมื่อทราบผลแล้วจะเจาะเป็นแนวดิ่งเก้าสิบองศานะครับ
อาจจะเป็นแนวเฉียงทำมุม เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาก็ได้ ใช้หัวเจาะขนาด หกถึงแปด นิ้ว
ส่วนการเจาะด้านข้างเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยอยู่นะฮะ
ก็มีทีมงานที่มีความชำนาญเรื่องการขุดเจาะถ้ำเหมืองแร่
ประเมินพื้นที่แล้วสามารถลากอุปกรณ์ขึ้นไปได้
โดยคืนนี้ทีมสำรวจจะรายงานผลจากธรณีฟิสิกส์เข้ามา
ประมวลผลแล้วก็คาดว่าน่าจะเจาะผนังถ้ำได้ในวันพรุ่งนี้
สำหรับเทือกเขานางนอนมีความกว้างสองกิโลเมตรยาวห้ากิโลเมตรนะครับ
แนวเหนือจรดใต้เนี่ยยาวขนาดนี้กว้างขนาดนี้
ส่วนที่กังวลว่าหากเจาะแล้วจะทะลุไปถึงฝั่งของชายแดนประเทศพม่าเขาหรือเปล่า
ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกของเทือกเขาห่างไปประมาณสองกิโลเมตร
ยืนยันว่าไม่สามารถทะลุไปถึงได้อย่างแน่นอนนะครับ
จริงอยู่ที่ใด อันนี้จะเห็นเป็นแนวเลยครับอ่าพอเราทำทำสำรวจเสร็จเนี่ย
คุณสามารถต่อเป็นภาพสามมิติได้เลยนะครับก็คือสามมิตินี้ชี้ตั้งแต่ผิวดิน
ตั้งแต่บนบนภูเขาลงไปถึงถ้ำข้างล่างได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าภาพสามมิติออกมา
แล้วก็จะเป็นความหวังเลยในการที่จะเจาะเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะเราจะรู้ว่าความหนาของผนังถ้ำที่บางที่สุดอยู่ที่ไหน
เพราะว่าอันเนื่องมาจากเรามีเครื่องมือเจาะในหลายรูปแบบ
บางตัวนี้หนาเจาะได้ร้อยเมตร

เพียงแต่เราต้องหาว่า ระดับจะต้องลากตัวไหนขึ้นไป

หมุนหมุนลงไปนะฮะทะลุชั้นชั้นหินปูน

หินปูนเนี่ยไม่ไม่ใช่การถล่มง่ายๆนะฮะเข้าใจกันให้

เจาะในแนวดิ่งครับการเทคนิคนี้มันจะเจาะ
ลงลงดิ่งตรงไปเลยเก้าสิบองศา
หรือหรือจะเฉียงไปมุมก็ได้
ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่จะตั้งแท่นฐานการเจาะ
มันต้องมีแท่นฐานที่ที่ราบพอที่จะตั้งได้
ว่ามันตรงจุดกับจุดที่บางที่สุดหรือไม่
นะฮะ นะครับเราเจาะได้ตั้งตรงดิ่งลงไปเลย ค่ะ

เด็กอยู่สุดตรงพัทยาบีชเราสามารถที่จะเจาะในแนวราบหรือว่า
เจาะจากด้านข้างสุดของถ้ำได้ไหมคะ เอ่อที่เราเจาะแนวดิ่ง
ตรงนี้เราเราเราเจาะจากด้านบนลงไปเรากะว่าให้ตรงที่
พัทยาบีชให้ใกล้ ที่สุดมากที่สุด นะครับ อ๋ออะฮะคือเน้นเน้น
ด้านบนมากกว่า ใช่ครับเพราะว่ามันจะมันสะดวกกว่า
นะฮะซึ่งซึ่งเพราะว่าถ้าเฉียงมันจะมีการเฉียงเสร็จ
มันจะมีมุมที่ที่ความระยะทางจะเพิ่มขึ้นอีก
ผลของธรณีฟิสิกส์น่าจะออกนะครับ ครับ
ว่าน่าจะพรุ่งนี้จะเริ่มเจาะได้ อ่าคือท่านผอสุวิทย์
บอกว่าถ้าเจาะผนังเนี่ยเป็นผนังก็จริงแต่ต้องเจาะ
จากด้านบนมันง่ายกว่าเจาะจากผนังด้านข้าง
แต่ว่าเจาะรูนิดเดียวนะฮะเพื่อจะสำรวจดูก่อนนะครับ

ซึ่งการสำรวจด้านบนเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญ
ที่จะสามารถช่วยได้ตรงนี้ก็คือโดรนค่ะ
เป็นโดรนของปตทสพที่จะสำรวจชั้นเขาเหนือถ้ำนะคะ

โดยดรธนาสารเวชพันธ์วิศวกรปตทสพ.

ปตทนำโดรนตรวจจับความร้อนมา สาม ตัว
เอาขึ้นบินสำรวจเพื่อที่จะได้ทำแผนที่สามมิติค่ะ
คือสภาพอากาศวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเข้าข้างเรา

ก็เลยเป็นภารกิจเร่งด่วนของโดรนเลย
ที่จะเอาขึ้นแล้วก็บินสำรวจด้านบนแบบนี้

วันนี้คืออากาศใสเลยล่ะ

บินง่ายนะฮะสำรวจง่ายนะครับ

เพื่อที่จะสำรวจด้านบนว่ามีปล่องมีโพรงตรงไหนบ้าง
แล้วก็เอามาประมวลทำเป็นแผนที่สามมิติ
จากนั้นก็จะรายงานผลให้ศูนย์อำนวยการ

เขาก็มาช่วยติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็สายไฟ

ปตทที่จะลงสำรวจในถ้ำเขาบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอพิจารณาปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลก่อน
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ลงได้ทันทีค่ะ